คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ มีงาน พี่มดร้องสิคะ คนจนมีสิทธิ์
เราเห็นแล้วแหละว่าเขาอยู่ที่ไหน
นี้เขาทำอะไรที่เห็นคลิปในติ๊กต๊อกแล้ว
บอกแล้วทุกวันนี้ก็เป็นคุณมีหลานแล้ว สามคนแล้วอะ ใช่อยู่กับลูก

เชื่อไหมตัวเขาเองเขายังงงว่าคนมาตามหาเขาทำไม
งงเลยคุณเดือนเพ็ญนะคะตำนานเลย
เพราะว่าคือคลิปนี้ไอ้คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ
จริงมันคือคลิปการแสดงตั้งแต่สามสิบปีก่อนแล้วสามสิบปีค่ะ
ของ Tulip Entertainment แล้วเขาก็เอามาเหมือนกับ

ทีนี้มันก็เป็นประเด็นอย่างกว้างขวาง
ประเด็นฮาประเด็นถกเถียงประเด็นสังคม
ประเด็นปัญหาประเด็นการใช้ภาษาคือเยอะแยะไปหมดเลย
เอาเป็นว่าไปดูกันหน่อยดีกว่าว่าปัจจุบันนี้
คุณเดือนเพ็ญคนนี้เนี่ยชีวิตเป็นยังไง

หลังจากที่เธอวางไมค์และผันตัวมาเป็นเกษตรเนี่ยนะ
ลูกสามหลานสองค่ะ

ล่าสุดเพจเดือนเพ็ญเด่นดวงก็เลย
เผยคลิปเพลงคนจนมีสิทธิ์ไหมคะเวอร์ชั่น

ไปดูกันเลยค่ะ นี่นะพลอย มีหลายป่าอยู่ อันแฟนคลับอยากให้
เพลงอัดคลิปร้องเพลงคนจนมีสิทธิ์ไหมคะ ให้ฟังหน่อย สักหนึ่งผลงานเพลง เอาเอาตอนฮุบเลยเนาะ เอาตอนฮุกจ้า
เอาน้าพลอยมาเต้นกับยายก่อน คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ
มีงานให้ทำไหมคะ มีงานให้ทำไหมคะ ปริญญาไม่มี แต่หืมนะคะ
แต่ นะคะ อ่า ขอบคุณค่ะ ยังคงคอนเซปต์หน้านิ่งอยู่
แต่อันนี้อมยิ้มนิดแล้วแล้วก็มีการทำเพลง
สามสิบปีเห็นไหมโซเชียลเนี่ยมันสามารถขุดอะไรของเราขึ้นมา
เขาบอกว่าอะไรที่อยู่บนนี้ก็คือมันจะอยู่ไปช่วยชีวิต

อีกหน่อยคนเราไม่ต้องทำหนังสืองานศพแล้ว

แต่มันเลือกไม่ได้นะพี่ว่าเราอยากโชว์อะไร

ก็ถูก ไปพักแป๊บหนึ่งเดี๋ยว ใช่ไหมล่ะ

มวลชนมีสิทธิ์ไหมคะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา